ดูประเด็นเรื่องของโรงพยาบาลศิริราชกันหน่อยนะคะ
ถ้าใครเคยไปจะเห็นเลยว่า
คนไข้ล้นโรงพยาบาลจริง
ล้นทุกที่คือคนไปรอข้ามคืน

ผมเคยพาญาติไปโอ้โหเตียงนี้ต้องรอกันนานทีเดียว

มันไม่ได้มีเป็นห้องเพราะว่าคือที่มันไม่พอแต่เขาก็ต้องรับคนไข้เพราะว่าคนไข้มาจากทุกที่เป็นประชาชนมาจากทุกที่จริงบางคนก็ไม่ได้มาตาม
สิทธิ์บัตรบ้าง แล้วล่าสุดที่สื่อออนไลน์เขาออกมาแชร์กันว่าศิริราชเนี่ยขาดทุนกว่า สี่ร้อย ล้านบาท

หลายคนก็คิดว่าจริงเหรอเป็นไปได้เหรอ
คนบริจาคเงินเยอะอยู่นะเรื่องจริงนะคะ
ทางด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล

ศาสตราจารย์คลินิกในแพทย์อุดมคชินทร

ประสบกับปัญหาขาดทุนหลักร้อยล้านบาท
จริงค่ะและเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น

ปริมาณมากและทุกคนก็มาจากหลายพื้นที่

เขาเน้นประโยชน์ของคนไข้เป็นสำคัญ
คือไม่ได้คำนึงถึงเรื่องการเบิกจ่าย

ซึ่งเป็นเกณฑ์กำหนดการรักษาขั้นพื้นฐาน

จำเป็นต้องใช้เครื่องมือแล้วก็เทคโนโลยีชั้นสูง

ทุกอย่างพิจารณาตามความเหมาะสมทั้งหมด

แต่คนบริจาคเยอะนะสิริราชเนี่ย

เงินบริจาคจากมูลนิธิเนี่ยมีเยอะจริง สามร้อยถึงสี่ร้อย ล้านบาทเลย แล้วก็ยังมีเงินอุดหนุนจากรัฐอีกร้อยละยี่สิบแปด ครับ
แต่พอหักกลบลบหนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังไม่พอ อ๋อเพราะว่าอย่างที่บอกไปอะคือคนไปใช้เยอะ แล้วเขาก็ให้ยาดีนะเยอะจริงๆ
ดีจริงคือเขาก็พยายามที่จะทำการรักษา

ให้ทุกคนได้รับการรักษาที่เท่าเทียมกัน
ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีมากหรือมีน้อย

หรือว่ากฎหมายบัตรทองเนี่ยนะคะ

ในฐานะที่ตัวเองเคยผ่านการบริหารโรงพยาบาล

บัตรทองเนี่ยเป็นโครงการที่ดีมาก

ดังนั้นรัฐบาลจำเป็นต้องสนับสนุนต่อไปค่ะ
แต่โครงการนี้ก็ดำเนินมาแล้วถึง สิบห้า ปี
ก็จะต้องมีการปรับปรุงในสิ่งที่เป็นปัญหา

ปัญหาการขาดสภาพคล่องของโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
สำคัญที่สุดคือต้องคำนึงถึงความยั่งยืน
ในการแก้ไขปัญหาต่างให้มากที่สุดค่ะ